คุณผู้ชมครับในส่วนของการเดินทางมีข่าวดีสำหรับคนที่ใช้บริการท่ากาศยานดอนเมืองครับ
วันพรุ่งนี้จะมีการเปิดใช้อาคารผู้โดยสารภายในประเทศหลังใหม่
เต็มระบบเต็มรูปแบบในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ
เป็นการลดความแออัดของจำนวนผู้ใช้บริการของท่ากาศยานดอนเมือง
ช่วงของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ซึ่งจะมีคนเข้าไปใช้บริการค่อนข้างมากแล้วก็เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ติดตามจากรายงานของคุณขวัญโมชาครับ
คือเที่ยวบินแรกที่เริ่มทำการเช็คอินในอาคารผู้โดยสารภายในประเทศหลังใหม่
ที่ท่าอากาศยานดอนเมืองเมื่อวานนี้
นับเป็นเที่ยวบินประถมฤกษ์ที่เริ่มทดสอบระบบอย่างเต็มรูปแบบ
ก่อนที่อาคารหลังนี้จะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้
การก่อสร้างยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดี
ยังเหลือพื้นที่ห้องสุขาและพื้นที่ร้านค้าร้านอาหารที่ต้องดำเนินงานต่อบางส่วน
แต่เพื่อลดความแออัดของอาคารผู้โดยสารหลังเดิม
บริษัทท่าอากาศยานไทยจึงเร่งรัดให้เปิดบริการก่อน
เนื่องจากประเมินว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่
จะมีประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางสูงถึงหนึ่งแสนคนต่อวัน
ส่วนเที่ยวบินจะเพิ่มขึ้นกว่าร้อยละ
อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย เที่ยวบินต่อวัน ก็เลยต้องแลกกันสองอย่างนะครับระหว่างผู้โดยสารอาจไม่สะดวกมากนักนะครับแต่ยังดีกว่าไปแออัดอยู่นะครับเราก็เห็นข่าวกันอยู่ว่าแออัดกันจริงๆนะต้องมาก่อน
เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับ ผู้โดยสารภายในประเทศที่สนามบินดอนเมือง
คิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบของผู้โดยสารทั้งหมด
หลังจากเปิดให้บริการเต็มระบบ
อาคารหลังใหม่จะทำหน้าที่ให้บริการผู้โดยสารภายในประเทศเท่านั้น
ส่วนอาคารผู้โดยสารหลังเดิมจะให้บริการผู้โดยสารระหว่างประเทศ
โดยรวมแล้วอาคารผู้โดยสารทั้งสองหลัง
จะรองรับผู้โดยสารเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบ ล้านคนต่อปี
จากขีดความสามารถเดิมที่ สิบแปด ล้านคนต่อปี
สำหรับอาคารผู้โดยสารหลังใหม่มีพื้นที่ หนึ่งแสนหกพัน ตารางเมตร
มีร้านค้าร้านอาหารพร้อมด้วยโรงแรมแคปซูล
พื้นที่เช็คอินมี แปดสิบ เคาน์เตอร์
เป็นเครื่องตรวจจับระเบิดแบบอัตโนมัติ
อยู่บริเวณห้องตรวจสัมภาระท้ายเช็คอินโรหกเครื่อง
แต่ไม่มีเครื่องเอ็กซเรย์อยู่หน้าประตูทางเข้าผู้โดยสารเหมือนอาคารหนึ่ง
เป็นรูปแบบใกล้เคียงกับท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
จะช่วยร่นระยะเวลาในการเช็คอินได้สะดวกและรวดเร็วมากขึ้น

เปิดรันนะทดสอบดูกระเป๋าตรวจระเบิดตรวจอาวุธอะไรต่างๆ
ในอนาคตท่าอากาศยานดอนเมือง
เตรียมพัฒนาดอนเมืองเฟสสามปรับปรุงอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศหลังเดิม
และปรับอาคารผู้โดยสารหลังเก่าด้านทิศใต้ให้เป็นจังชั่นเทอร์มินอล
เพื่อรองรับรถไฟฟ้าสายสีแดงและรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์
โดยจะสรุปแผนงานและงบประมาณของโครงการในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้
ขวัญโมชา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ก็สามารถรองรับผู้โดยสารได้เพิ่มขึ้นจาก สิบแปด ล้านคนต่อปีเป็น สี่สิบ ล้านคนต่อปี
เที่ยวบินเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบจากปีที่ผ่านมาหรือว่าวันหนึ่งก็ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย เที่ยวบิน
ก็เป็นการลดความแออัดของท่าอากาศยานดอนเมืองได้ครับ